ไปที่จังหวัดตากนะฮะมีสามีคนหนึ่งเขาโทรไปแจ้งตำรวจ
เก็บศพภรรยาเขาหน่อยภรรยาเขาตกบันไดจนเสียชีวิต
ตำรวจก็ไปถึงตามร่างกายเอ๊ะทำไมไม่น่าจะเป็นการตกบันไดธรรมดา
คือมีร่องรอยการถูกทำร้าย
หัวนมเนี่ยถูกกัดจนเกือบขาด
แล้วร่างกายก็มีรอยฟกช้ำเหมือนมีการถูกทำร้ายมาก่อน
ไม่ใช่แค่การตกบันไดธรรมดาคุณผู้ชม

ตำรวจสพแม่มรมาศรับแจ้งว่ามีคนตกบันไดเสียชีวิต
ก็เลยประสานกู้ภัยแม่ระมาทเข้าไปตรวจสอบ

พบศพของนางวีนอายุสามสิบหกปีสภาพนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องครัว
มีเลือดเปื้อนไปทั่วบริเวณห้องครัว
ตำรวจก็สอบถามฝ่ายสามี
นายเอกชัยใจวงแว่นอายุสี่สิบห้าปี
สามีของผู้ตายบอกว่าภรรยาผมตกบันไดตาย
แต่เขาพยายามจะลากศพภรรยาไปเก็บไว้ในห้องครัวก่อน
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เออแปลกนะลากไปเก็บในห้องครัว ลากไปเก็บในห้องครัวนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยทำการตรวจสอบ
ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วก็นำศพไปชนสูตรที่โรงพยาบาลแม่ระมาด
ผลการตรวจสอบพบว่านางวีนผู้ตายเนี่ยมีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
โดยเฉพาะที่บริเวณหัวนมถูกกัดจนจะขาดอยู่แล้วครับทั้งสองข้างเลยนะ
ส่วนที่ใบหน้าเนี่ยมีแผลฟกช้ำหลายแห่ง
ประกอบกับเร่งสอบสวนพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุจนทราบว่านางวีนผู้ตายเนี่ย
ไม่ได้เสียชีวิตจากการตกบันไดตามคำกล่าวอ้างของสามี
ก็เลยนำกำลังย้อนกลับไปที่บ้านไปจับตัวสามีช่วงเช้าของเมื่อวาน
เหตุการณ์เกิดเมื่อวันศืนนะฮะก็เลยตามไปจับได้ช่วงเช้าของเมื่อวาน
หลังจากเกิดเหตุนะครับญาติสนิทนะฮะก็คือนางเล็กเนี่ย
ซึ่งเป็นคนเมียนมาร์ด้วยเนี่ยเดินทางไปดูศพของนางวิมผู้ตายที่วัดศรีมงคลถึงกับ
โอ้โหเนี่ยฮะ ร้องไห้ร้องห่มแทบจะขาดใจคือรับไม่ได้
ต้องมาเสียญาติคนรักแบบนี้เพราะว่าคอยช่วยเหลือดูแลเกื้อหนุนกันมาตลอดเวลาเลย
ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้นะครับ
ข่าวว่าโดนซ้อมโดนอย่างวะ บจิ้มไม่โดนซ้อมค่ะมันตีตลอดแล้วค่ะ ตีตลอดนะ
ยันไหนเต้เนาะ ฆ่ากันได้เต้เนาะ
เนี่ยฮะโอ้โหร้องแบบจะขาดใจแล้วอะนะฮะขณะที่นายอนุวัฒน์สมหน้า
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะก็พาทีมข่าวไปดูที่บ้านนี้เลย

ก็ไปเห็นร่องรอยข้าวของเครื่องใช้เกลือนทั่วบ้านเนี่ยเสื้อผ้าเสื้อผ่อนเละเทะไปหมดเลย
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าชาวบ้านเขารู้ดีว่าบ้านหลังนี้นะ
คือสองปีก่อนเนี่ยนายเอกชัยสามีผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่แล้วเป็นประจำไอ้ช่วงของปีที่ผ่านมานี่แหละ
เพราะว่าเป็นคนติดเหล้าอย่างหนัก เอาอย่างนี้
ขนาดแม่แท้ของเอกชัยมาเยี่ยมที่บ้าน
เคยถูกลูกเอาน้ำร้อนลวกแม่ จนบาดเจ็บ เพราะว่าเอกชัยติดเหล้า
คือแต่ก่อนเอกชัยเนี่ยเป็นคนมีเงินมากมีเงินเป็นล้านเลยเพราะไปทำงานที่ต่างประเทศ
กลับมาก็มีเงินมีทองใช้พอกลับมากลายเป็นคนติดเหล้าติดเบียร์กลายเป็นคนสามเรเทเมา
ไม่ทำมาไม่ทำมาหากินนะฮะก็เลยแบบเปลี่ยนไปเลยอะครับ
เช่นเดียวกันกับนายวัญชัยคนนี้เขาเป็นเพื่อนบ้านเขาบอกว่า บ้านหลังนี้ทะเลาะกันบ่อย
วันเกิดเหตุเป็นช่วงบ่ายเห็นว่ามีปากเสียงกันก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นกับทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต
สุดท้ายครับสามีคนนี้คือนายเอกชัยใจวงแว่นนะฮะถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายต่อเนื่องกันไป
จนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็แน่นอนต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดนะครับ